พาไปที่ริมถนนอำเภอไซโยกจังหวัดกาญจนบุรีกันหน่อย
คุณผู้ชมเขามีแม่ค้าคนหนึ่งไปขายเนื้อกวางป่าโจงครึ่มแบบนี้

ก็ต้องมีการแฝงตัวเป็นลูกค้าเป็นนักท่องเที่ยวไปล่อซื้อ

เธอบอกว่าโอ๊ยมันเป็นกวางป่าเลี้ยงเอาไว้
เออแต่มันก็ไม่ถูกต้องตามกฎหมายนะฮะ
ร้านนี้อยู่ข้างถนนสายไซโยกกาญจนบุรีครับ
ในพื้นที่บ้านท่าเสาหมู่สามตะบนท่าเสาอำเภอไซโยกนะฮะ

ก็เลยไปร้องเรียนบอกว่าเนี่ยทำไมร้านนี้
เปิดขายเนื้อกวางป่ากันโจงครึ่มเลยนะฮะ
สุดท้ายเจ้าหน้าที่นะฮะต้องปลอมตัวกลายเป็นนักท่องเที่ยว

มันเป็นสัตว์ป่าคุ้มครองเนี่ยคุณผู้ชม
ร้านนี้เขาติดไวนิวไว้

นะฮะก็ไปจับกลุ่มเจ้าของร้านได้ชื่อว่า
นางอารยาบุญมีอายุห้าสิบสี่ปี

เป็นทั้งผู้ขายเองนะครับ

ก็เนื้อกวางป่าเนี่ยนะฮะ

สุดท้ายก็เอ้าไหนเอกสารน่ะ
เอกสารการการแสดงตัว

แต่ว่าเจ้าของร้านไม่มีหลักฐานใดมาแสดง

มันเป็นการกระทำความผิดนะฮะ
ตามพรบสงวนและคุ้มครองสัตว์ป่า
ปี สองพันห้าร้อยหกสิบสอง มาตรา ยี่สิบเก้า

ก็ต้องยึดไว้เป็นหลักฐานแล้วก็เอาเนี่ย
เนื้อกวางทั้งป้ายไวนิวป้ายโฆษณาต่าง

ไม่เกินหนึ่งล้านบาทนะครับ ค่ะ